เป็นเจ้าของสวนลำไยจ้า
สวนลำไยชิสานี่แหละตอนนี้ผลผลิตเยอะแยะเต็มต้นไปหมดเลย
เดี๋ยวเก็บไปฝากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไปฝากผู้ป่วย
ไปฝากคนกักตัวกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
วันนี้เตือนภาคเหนือภาคอีสานตอนบนรวมถึงภาคใต้และแถวตะวันตกของประเทศไทย
ระมัดระวังฝนตกหนักกันหน่อยนะคะฝนจะมาตั้งแต่ช่วงสักสิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
จนไปถึงบ่ายค่ำเย็นค่ะพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง
แนวขอบประเทศไทยแล้วก็บริเวณพื้นที่ที่มีเมฆ
ถ้ามีเมฆปกคลุมหนาหนาหน่อยก็จะเป็นสีเขียวถ้าหนาทึบหนาตกหนักมากก็จะเป็นส้มเป็นแดง
ซึ่งดูแล้วตอนนี้ไม่ถึงขั้นวิกฤตขนาดนั้นแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังในหลายพื้นที่นะคะ
แต่ถ้าจะมาวิเคราะห์แบบพยากรอากาศจริงแล้วก็คือดูที่ร่องมรสุมนี้ค่ะ
หรือว่าร่องฝนนั่นเองนะคะสังเกตว่าหย่อมฝนสัญลักษณ์รูปตัวแอลเนี่ยค่ะ
เรียงติดกันค่อนข้างถี่ก็เลยกลายเป็นแนวร่องฝนพาดผ่านตั้งแต่เมียนมา
ลาวเวียดนามไปจนถึงประเทศจีนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
สิ่งที่ตามมาคือความแรงของลมค่ะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ
แถบจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ห้องศรลำพูนลำปางน่านแพร่พยาว
มีฝนตกรวมไปถึงแถบจังหวัดบึงกาลและสกลนครด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งตะวันตกและแถบตะวันตกของประเทศ
นับตั้งแต่จังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรีปราจีนบุรี
ลงมาจนถึงจังหวัดพังงาและภูเก็ตมีฝนตกชุกนะคะ
ส่วนคลื่นฝั่งอันดามันสูง สองถึงสาม เมตรพยากรณ์อากาศว่ายังคงจะต้องระมัดระวังในการเดินเรือ
โดยเฉพาะเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันไปก่อนนะคะ
คุณผู้ชมค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ค่ะ
ต้องปรับตัวกันไปที่ไหนได้รับผลกระทบกันบ้าง
เรานำบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ
อย่างเช่นพื้นที่แห่งนี้ค่ะเกิดน้ำป่าน้ำท่วมหลากมาอีกแล้วค่ะ
ฝนตกต่อเนื่องที่อำเภอสังขลาบุรีนะคะ
ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายสำคัญคือแม่น้ำซองกาเลีย แม่น้ำรันตีแม่น้ำ บลีคลี่นะคะ
มีระดับน้ำที่สูงขึ้นไหลเข้าไปเติมเขื่อนหลักของกาญจนบุรีค่ะ
นั่นคือเขื่อนวชิราลงกรและเขื่อนศรีนครินทร์
ล่าสุดพบว่าทั้งสองเขื่อนมีปริมาณน้ำกักเก็บเพิ่มมากขึ้น
เป็นข้อดีสำหรับภาคการเกษตรค่ะ
ทำให้ชาวนาได้มีน้ำหล่อเลี้ยงไว้ใช้ตลอดทั้งปี
และยังเพียงพอต่อการบริหารจัดการน้ำเข็มในพื้นที่อีกด้วยนะคะ

ตอนนี้ชาวนาบอกระทมเหลือเกินฝนทิ้งช่วงจนนาข้าวเริ่มแรง
จะต้องเร่งสูบน้ำจากสระน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงแปลงนา
เลยได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้นะคะแต่ปรากฏ
ว่าโดนหัวขโมยขโมยเครื่องสูบน้ำไปอีกค่ะ
เจ้าของนาบอกเสียใจจนน้ำตาไหลเลยนะคะโควิดระบาดก็ทุกข์แล้วยังมา
โดนขโมยแบบนี้อีกก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร
หวังเพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่จะช่วยจับโจรได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะเรื่องของสภาพอากาศ
เตือนกันแบบนี้ทุกวันนะคะโดยเฉพาะกลางเดือนคาดว่าน่าจะมีผลกระทบเกี่ยวกับฝนตกชุกหลายพื้นที่
ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือประชาชนอย่างเราก็เตรียมพร้อมรับมือในการอบพยพขนเข้าของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้ค่ะ
เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
ดิฉันก็คงจะต้องเตรียมลำไยแล้วล่ะคุณผู้ชมลมแรงด้วยรีบเก็บผลผลิตก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันการ
ได้ยินเสียงรถมาพอดีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ